ตามต่อคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
เมื่อสี่คนร้ายก็อุ้มผู้หญิงที่ไม่มีสติ
ผู้หญิงที่เมานะฮะก็คือน้องกิ๊บออกจากผับแห่งหนึ่ง
แล้วก็นำไปข่มขืนรุมโทรม

คือคดีมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าจะมีอีกสองคนที่เข้าข่ายเป็นผู้ก่อเหตุด้วย
แล้วก็ไปพบว่ารถกระบะไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อ

เมื่อวานนี้ทางญาติได้นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญวิญญาณของน้องกิฟต์

พระบอกว่าท่านสัมผัสได้ว่าน้องกิฟต์
วิญญาณยังอยู่ตรงนี้ หนาวและก็หิวนะครับ
โดยนางแตงอ่อนคีรีคุณยายของน้องกิฟต์
พร้อมกับญาติพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดตราด
มาที่ลงผลไม้จุดพบศพในพื้นที่ตำบลชมัน

นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธี

เพื่อกลับบ้านตามความเชื่อของครอบครัว
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกเชษฐากีชวัน

ได้นำกำลังตำรวจเดินทางติดตามมาด้วย
เพื่อร่วมสังเกตการณ์และดูแลความเรียบร้อย
ซึ่งทางญาติได้นำสิ่งของมาประกอบพิธี
พร้อมกับนิมนต์พระไอซ์ชินวโร
พระจากวัดคลองใหญ่จังหวัดตราดบ้านเกิด

โดยการจุดเทียนหนึ่งเล่มปักทูบเก้าดอกที่บริเวณข้างลง
เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่สัมภเวษี
ก่อนที่จะทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของน้องกิฟต์ที่บริเวณหน้าห้อง
โดยมีการเคาะประตูเรียกสามครั้ง
เพื่อเชิญวิญญาณน้องกิฟต์เข้ามาที่หุ่นตุ๊กตา
เพื่อใช้เป็นร่างสถิตจากนั้นก็จะได้อันเชิญกลับบ้านนะครับ
ตุ๊กตาตัวนี้ก็จะให้วิญญาณของน้องกิฟต์นะฮะ
ได้สิงสถิตแล้วก็จะพากลับบ้านนะครับ
โดยพระไอซ์บอกว่าระหว่างทำพิธี
สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณของผู้ตาย
ยังคงสิงสถิตวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุไปไหนไม่ได้
โดยนั่งคุกเข่าแล้วก็มีเสียงสะอื้นอยู่ข้างพระอาจารย์นี่แหละ
เมื่อได้พบเห็นญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ขณะเดียวกันยังสัมผัสได้ว่าผู้ตายอยู่ในอาการหนาวเย็นและก็หิว
ซึ่งหลังวันเกิดเหตุไม่มีใครเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ทำบุญมาให้
โดยผู้ตายต้องการที่จะอยากกลับบ้านแต่ทำไม่ได้
เนื่องจากมีเจ้าที่และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้
บริเวณใกล้เคียงกับลงห้ามไว้ห้ามไม่ให้วิญญาณไปไหน
ดังนั้นนะครับจึงต้องทำพิธีเชิญวิญญาณ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลพระไอซ์บอกแบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้กับลงผลไม้ที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็บอกว่ามีชาวบ้านร่ำลือกันนะ
ว่ามีคนขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณลงแห่งนี้
เหลือไปเห็นร่างของหญิงสาวตัวเล็กผมยาวนุ่งกางเกงขาสั้น
นั่งอยู่ด้านในล้งริมหน้าประตูห้องพัก
จึงรีบขับผ่านไปทันทีเพราะคิดว่าเป็นวิญญาณนี่แหละนะครับ

ความคืบหน้าทางคดีนี้พันธ์ตำรวจเอกเชษฐา
ภูมิกับการสพมะขามก็เปิดเผยครับว่า
ผู้ต้องสงสัยอีกสองคนที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทางตำรวจสืบสวนชุดขี้คลายคดี
ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
ยังไม่ได้มีการนำมาเผยแพร่
จากจะต้องใช้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวน
ประกอบคำให้การของพยานแวดล้อมหลายปาก
ที่ให้การสอดคล้องตรงกันนะครับว่าอาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่า สี่ คน
ตอนนี้ตำรวจเองก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานให้แน่นหนา

และจากการสืบสวนยังพบหลักฐานอีกชิ้น
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

กลุ่มคนร้ายขับรถกระบะมาจอดเพื่อซื้อถุงยางอนามัย
จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดยังไม่พบตัวสองผู้ต้องสัยตรงจุดนี้
เบื้องต้นจะได้ทำการสอบปากคำพนักงานร้านสะดวกซื้อไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ทั้งนี้หากสืบสวนพบว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
มีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ทางพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับต่อไปนะครับ